คุณผู้ชมครับรัฐบาลเชิญชวนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครนะครับ
โดยขบวนพระยุหายาตราทางสถนละมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม

และในการเสด็จออกหน้าศรีหาบัญชร
ณพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์นะครับ

แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับให้สวมใส่เสื้อสีเหลือง

ซึ่งการซักซ้อมริ้วขบวน

พยุหยาตราทางสถลมากบนพื้นที่จริง
แล้วก็มีประชาชนหลายต่อหลายคนเลยค่ะ
ที่ไปร่วมชื่นชมริ้วขบวนนี้ค่ะ
สำหรับการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

ก็เป็นไปตามลำดับพระราชพิธีจริงในวันที่ ห้า พฤษภาคม
โดยเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
มีการเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
ที่เกิดพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง

ยาตราริ้วขบวนผ่านประตูพิมารชัยศรีประตูวิเศษชัยศรี
โดยเดินตามจังหวะดนตรีจากวงดุริยางวงนำและวงตาม
บันเลงเพลงพระราชนิพลหกเพลง
เมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวัง เลี้ยวขวา เข้าถนนหน้าพระลาน และยาตราไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก โดยครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพร่วมเดินซักซ้อมในริ้วขบวนด้วย
ซึ่งการซักซ้อมก็เป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ประชาชนหลายต่อหลายคนนะคะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็มาจับจองพื้นที่ตามจุดต่าง
ทั้งบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวัง

และบริเวณถนนราชดำเนินกลาง
เพื่อมาชมการซักซ้อมบนพื้นที่จริงเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อให้ประชาชนได้รับชมริ้วขบวนตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
มีโทรทัศน์ขนาดสี่สิบเก้านิ้วอีกยี่สิบจอ
ซึ่งจะเริ่มถ่ายทอดสัญญาณภาพพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ต่อเนื่องไปตลอดจนกว่าจะจบพระราชพิธีสำคัญในครั้งนี้เลยนะคะ
ขณะที่โดยรอบเกาะรัตนโกศิลป์ก็มีการประดับไฟระย้า
เพื่อส่องสว่างตลอดสองข้างทาง
รวมถึงมีการติดไฟตลอดกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจเยอะเลยนะคะ
ต่างชาติทั้งคนไทยก็ไปเก็บภาพความสวยงามแบบนี้
ยามเย็นยามกลางคืนนะไฟจะส่องสว่างสวยมาก ครับ
ที่สำคัญมีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้โทนสีเหลืองนะคะ
และซุ้มประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และภาพเครื่องราชกุฏภัณฑ์
ตลอดจนพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
นับเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญประการหนึ่ง
ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีของคนไทยค่ะ
แล้วภาพเหล่านี้ก็จะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก
ทั่วโลกก็จับจ้องมาที่เมืองไทยอยู่ตอนนี้นะครับ